สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณลุงคุณป้าที่เป็นเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งนะครับร้านอยู่ที่ถนนสุเหร่าคลองหนึ่งแยกสาม

ราดข้าว ทีนี้ลูกค้าเยอะฮะ พอคิวมาไม่ถึงสักทีนึงพอถึง
เวลาทางร้านเขาบอก ของมันหมด ปรากฏว่าแจ็ค โมโหครับโมโหหิว
นี่ เมียก็มาด้วยนะพยายามห้ามบอกจะโมโหอะไรขนาดนี้เอะอะโวยวาย
ต่อว่าด่าทอไปเอามีดมาจะมาไล่แทงพ่อค้าแม่ค้าเขาอีก
หลังจากก่อเหตุแล้วยังบอกกับคุณป้าที่เป็นเจ้าของร้านบอก
ไปแจ้งความได้เลยเขาบอกเขาไม่กลัวเขาเป็นเด็กตำรวจ ท้องที่
สอนอคณะยาวนะฮะสุดท้ายทางคุณลุงคุณป้าต้องไปร้องขอความ
ช่วยเหลือจากทางคุณเอกพบเหลืองประเสริฐแล้วก็เพจสายใหม่ต้อง
รอดวันนี้ความคืบหน้าทางคดีเป็นอย่างไร เหตุการณ์ต่างเป็น
อย่างไรมาคุยกันที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับแขกรับเชิญสามท่าน
ในรายการนะครับแน่นอนนะฮะคุณลุงคุณป้าเจ้าของร้านนะครับ
คุณป้าสนองและคุณลุงสมชายสองสามีภรรยาและคุณเอกภพเหลือง
ประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณเอกภพคุณลุงคุณป้าด้วยนะฮะ โอ้โหนี่ สวัสดีครับ

สอนอคณะยาวกันใช่ไหมครับ อะความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยว ใช่ครับ

คุณลุงคุณป้าครับช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหม
คืนวันนั้นวันไหนฮะวันที่หนึ่งมกราคมเลยใช่ไหมครับ

ปกติคุณลุงคุณป้าขายอาหารตามสั่ง

ประมาณบ่ายสามถึงตีสี่ตีห้าแล้วแต่ลูกค้ามากน้อยค่ะ
อืม ก็จะไปขายด้วยกันสองคน ค่ะ

แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะเล่าให้ฟังหน่อย
มันมันมาสั่งกับข้าวแต่สั่งเสร็จมันก็ไปที่ไหนตอนไหนไม่รู้
ไปซื้อเหล้ากันนะมั้งวันนั้นค่ะซื้อเหล้ามากินกัน
หมายถึงแจ็คใช่ไหมฮะคนก่อเหตุ

ใช่ไปสักพักใหญ่แล้วกลับมาบอกกับข้าวมันก็ยังทำอยู่เนอะ
ให้เจ้าอื่นต่ออีกสองคิวอีก

พอเขาสั่งเสร็จบอกเอาข้าวกระเพราหมู กล่องนึง
เขาก็ไปไหนก็ไม่รู้ ไปไหนก็ไม่รู้

ประมาณเจ็ดหกเจ็ดคิว

เขาป้าก็บอกว่า
กับข้าวมันติดคิวอยู่

ด่าแบบคำหยาบนะ
คือแค่บอกว่ามัน
เราก็ด่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูกูพ่อคนแม่มึงอะไรประมาณนะครับมึง

เดี๋ยวกูจะมาเผาร้านมึงมึงอยู่ไม่ได้แน่นอนอะไรประมาณนี้
จำคำพูดในช่วงวันนั้นได้ไหมว่าป้าบอกกับกับแจ๊คเขาว่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะเขาบอกว่าติดคิวอยู่ติดคิวของเพื่อนเขานั่นแหละ
เพื่อนเขาก็สั่งเหมือนกันครับเขาก็โวยวายกันสองคนเขาแหละ
ไม่ได้ว่าพูดจ้าไม่ดีใส่ ไม่เลยไม่เลยไม่รู้จักเขา
ไม่รู้จักเลยครับ บอกติดคิวอยู่ใช่ไม่ได้บอกว่าของหมดใช่ไหม
ก็บอกว่า ของหมดแต่ก็ยังไม่ถึงคิวเขา แต่ยังไม่ถึงคิว
คิวนึงครับถึงจะถึงคิวเขาอ่าแล้วคือในข่าวอะมันมีบอกว่าอ่า
ไม่พอใจเพราะว่าบอกว่าของหมดของวันนั้นได้พูดได้พูดว่าติดคิวหรือพูดว่าของหมดหรือยังไง
ก็พูดว่ายังอีกคิวนึงแต่ลุงก็ไปซื้อหมู
เขาเผาหมูเขาใช่ไหมลุงไปซื้อหมูแต่ว่ามันติดคิวอีกคิวนึง
คือแสดงว่าเนี่ยในกลุ่มคนในภาพในกล้องวงจรปิดของร้านค้าแถวนั้นที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เนี่ย
รถกระบะขนของคันนี้ตู้ทึบเนี่ยอันนี้คือรถของแจ๊ค
ใช่รถของแจ๊ค แจ๊คมากับเมียเมียขนาดเมียเขาคนอ้วนอ้วน
เมียนี่คือพยายาม พยายามห้ามไม่ให้ พูดไม่ให้ด่าป้า
แล้วนี่คนที่ถูกชกอะเพื่อนเขาแหละเพื่อนเขาเพื่อนเมียเขา
เขามาด้วยกันเหรอเขา เขาก็อยู่แถวนั้นแหละ อืม แต่เขามาห้ามไงเขามาห้าม
คือแสดงว่าที่ที่ป้าบอกว่าติดคิวอยู่เนี่ยกำลังทำให้กับคนอื่นอยู่ก็คือทำให้กับเพื่อนเขานี่แหละ
ใช่เพื่อนเขาเขาสั่งสองสองอย่าง ยังไม่ถึงคิวกระเพราหมู ราดข้าวของแจ็ค ใช่ ใช่ใช่
พอแจ็คเออะโวยวายต่อว่าด่าทอ เพื่อนเข้ามาห้ามเมียเข้ามาห้ามแจ็คก็ยังไม่หยุด ครับ
ยังไม่หยุด เอามีดไล่แทงก่อนครับเอามีดไล่แทงเจ้าเจ้านี้ก็วิ่งข้ามถนนไปไม่ได้คิดชีวิตนะครับ ครับ ไอ้นั่น
ตอนนี้มี ตอนนั้นมีผู้ชายมาวิ่งมาช่วยกันกลางครับ แล้วแล้วผู้ชายถึงถูกถูกต่อยตอนหลัง
ครับผม อันนี้อันนี้รอบสองค่ะนี่ที่ต่อยกันเพื่อนเขา มารอบสอง ใช่ รอบสอง อ๋อมามารอบสองอีกเหรอ ครับ
อันนี้คลิปที่สอง คือพอพอรอบแรกจบปุ๊บ เขาก็ตะโกนต่อว่าด่าทอเอามีดจะไล่แทง
ครับ ป้าป้าวิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนั้นลุงก็ไปซื้อของอยู่ ใช่ใช่ครับ
ใช่ลงไปซื้อของ แล้วก็มีคนมาช่วยมาช่วยห้าม แจ็คก็เลยไป ใช่ ใช่ครับ
ครับผม แล้วกลับมาอีกทีตอนกี่โมง กลับมา ประมาณห้าไอ้เที่ยงคืนห้าสิบ

กลับมาขับรถมาเหมือนจะชนร้านครับมา
ขับไปเร็วเร็ว ไม่รู้เขามาด้วยสาเหตุอะไรนะ ครับ คันเดิมแล้วก็ลงมาเอามีดมาไล่ เจ้านี้ต่อครับ รถคันคันเดิมเนี่ยนะ คราวนี้มาคนเดียวหรือมากับ
มา สองคนกับแฟนเขานั่นแหละ อืม มากับเมีย มาคนเดียว สองคนเหรอ เอามากับเมีย แต่ไม่มีเพื่อนละ ลุงกับป้าอยู่สองคน รอบนี้จะเหมือน ไม่ไม่มีครับ จ้ะ
ขับรถจะชนร้านแล้วลงมาไล่แทงอีกเหรอ ป้าทำยังไงตอนนั้น จ้ะ ป้าก็หนีอ้อมไปฝั่งอีกอ้อมหนึ่ง ตรง ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ลุงอยู่ตรงข้าง เสาไฟ หนีไปทางก๋วยเตี๋ยวเรือครับ เรือเตี๋ยวเรือข้างด้านหลัง ผมก็ยืน ทำอะไรไม่ ถูกครับตกใจ แล้วลุงอะ

เขาเขาได้พูดได้ต่อว่าอะไร
เดี๋ยวกูจะเอาคนมาเผาร้านมึงอะไรประมาณนี้

ให้ให้ผู้ต้องหา ขับรถไปสอนอเองรถ

พอลุงกับป้าทำยังไงพอพอแจ็คไม่ไปทำยังไงทีนี้
ก็ไม่รู้จะทำยังไงป้าก็ไม่รู้ทำยังไง
พอดีนึกขึ้นได้เห็นเขาเล่ากันว่ามีพี่เขาช่วยได้
ก็เลยแฟนก็เลยลงไปหาพี่ดูครับครับ

นี่คืออันนี้อันนี้เว้นมาเว้นมาเท่าไหร่ถึงไปหาคุณเอกพบ
เพราะเหตุการณ์ที่คุณลุงคุณป้าเล่าให้ฟังเนี่ย
คือหนึ่งมกราคม ต้นปี ในวันนั้นคืนวันนั้นหลังจากนั้นพอไปโรงพักไม่เจอแจ็คใช่ ใช่ ใช่

เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องดูให้มัน

อะไรไม่ได้ต้องดูให้ให้แน่นอนก่อน

ยี่สิบหกวันยังไม่แน่ยังไม่แน่นอนนะ
แต่ลุงกับป้าก็ต้องไปขายของทุกวัน

ก็กลัวแหละเพราะแถวนั้นคนมันเยอะ
เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร

แล้วขายกันมานานหรือยังฮะตรงจุดนี้
ประมาณปีสองปีนี่แหละจ้ะ

แจ๊คเขาหายไปตั้งแต่วันเกิดเหตุไม่ยอมไปโรงพัก

คดีทางตำรวจก็ไม่ได้ไม่ได้คืบมากกว่านี้

เมียแจ๊กก็เลิกกันตั้งแต่วันนั้นเนี่ย

เราก็ขายของไปด้วยความหวาดระแวง
เพราะไม่รู้ว่าแจ็คจะย้อนมาวันไหนใช่

บอกเป็นเด็กตำรวจไม่กลัวหรอก
อะไรก็โอ้โหหลายสิ่งหลายอย่าง
สุดท้ายก็เลยไปหาคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ ครับ

แล้วคุณลุงได้ติดตามก่อนหน้าจะมาหาผมเนี่ยได้ติดตาม
ความคืบหน้าคดีกับร้อยเวรไปบ้างไหมครับ ติดตามครับเขาบอก
เดี๋ยวกำลังดูอยู่ยังไม่ชัดเจนครับ
เขาก็คุยอยู่อย่างนี้ครับโทรไปสักที

เขาบอกจะดูคลิปให้แน่นอนก่อนที่เราดูด้วยกันน่ะ
ก็มีเห็นแค่นั้นแต่ก็ยังไม่ชัดเจน

เราตะศรีตะสาตำรวจถึงไม่ เดินเรื่องให้หรือเปล่า
คนทำเรื่องเขาบอกยังไม่ชัดเจนครับผม

ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ต้องรอให้เราตายก่อนมั้ง
นี่คุณป้าสนองพูดด้วยความน้อยใจเลยนะเนี่ย

เพราะวันนั้นเขาบอกก็เรายังไม่ได้ถูกแทงใช่

ถ้าข้ามถนนไม่ได้ก็ตายตายแน่นอน

หรือว่ารถมาก็รถชนตายครับ
คือวิ่งหนีไม่ได้รู้ว่ารถมารถไม่มาก็หนีชีวิต
เอาชีวิตรอดก่อน ครับเขาตกใจครับเขาวิ่งข้ามอย่างเดียว

คือการที่ไม่ได้ตัวแจ็คในวันนั้นที่ตำรวจไม่คุมตัวไป
แจ๊คขับรถไปเองแล้วแจ๊คก็หายไปเลยเนี่ย

เมาแล้วขับก็ไม่ได้ตรวจ

บอกก็ยังไม่โดนไง

คุณป้าอึดอัดเลยใช่ไหม
คือพอพอย้อนไปคิดถึงในวันนั้นแล้ว
มันรู้สึกยังไงคุณป้า มันกลัวนะ คน
เชื่อว่านี่วินาทีที่คนใกล้ตาย
โดนทำร้ายมันน่ากลัวมาก
เขาใช้มีด มีดพับค่ะ

จะแทงให้ได้แทงแทงแน่นอนครับถ้าอยู่ครับ
ขนาดข้ามถนนไปยังตามไปถึงโน่นครับ
ตามไปถึงฝั่งโน้นครับตามไปต่อ
แต่ว่าตามไปมีคนมาช่วยกั้นกลางไว้ครับ

คือว่าเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็แบบสงสารเขาช่วยไว้

ถ้าไม่มีเด็กวัยรุ่นแถวนั้น ถ้าไม่มีเพื่อนของแจ็คกับเมียของแจ็ค ตายครับ
ที่พยายามดึงพยายามห้ามจนเพื่อนถูกต่อย ใช่โดนแน่

ใจมันแน่นอนครับเพราะว่าประสบการณ์นี่

ที่ฟังที่ผ่านมา

คือแจ็คเนี่ยเชื่อว่า น่าจะเป็นคนแถวนั้นไหม
คนเขาก็รู้กันไหมว่านี่คือแจ๊คแจ๊คบ้านอยู่นี่
อยู่ตรงไหนอะไรยังไงใช่เขารู้
เห็นเขาบอกบ้านอยู่พญาสุเรนยี่สิบเอ็ดครับ
แต่ทำไมไปตามตัวไม่ได้ใช่ไหม ไม่ไม่รู้เหมือนกัน

คุณป้าสนองกับคุณลุงสมชาย
ไปขอความช่วยเหลือจากคุณเอกพบเพจสายใหม่ต้องรอด

แจ็คโทรมาหาคุณป้าเลย ใช่
พักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ที่โทรมาหาคุณป้าเนี่ยแจ็คบอกว่ายังไงบ้าง

ไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะเพราะว่าคุณลุงคุณป้า
เจ้าของร้านอาหารตามสั่งคุณป้าสนองคุณลุงสมชายบอกว่า

อย่างที่เราคุยกัน ผ่านมาเกือบเดือน
จับตัวคนก่อเหตุไม่ได้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรเลย
จนต้องไปขอความช่วยเหลือจากคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
คุณเอกพบดูจากพฤติกรรมต่างของแจ็คแล้วเนี่ย

ถูกต้อง พฤติกรรม เอามีด ไปไล่แทงคนอื่น

แล้วคุณกลับไปคุณกลับมาซ้ำอีกรอบนึง
ติสัมปัชญะแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำเนี่ย
พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันควรจะต้องถูกจับกลุ่มตั้งแต่คืนนั้นด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ปล่อยล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันนี้มันจะร่วมเดือนแล้วนะครับ
ก็ ผมได้ฟังคุณป้าเล่าด้วยความอึดอัดใจตัวเอง
แล้วคิดว่าถ้าวันนั้นเป็นเราอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย

เราเองเรารู้สึกว่าเราถูกคุกคามแม้กระทั่งเสี้ยววินาทีของชีวิตอะ
ถ้าเราพลาดล้มไอ้นี่แทงตาย
ถ้าเราวิ่งหนีไปคือตั้งใจเพราะลุงอยู่โลตัสฝั่งตรงข้าม
จะวิ่งหนีไปหาลุงก็คือไม่ได้ตั้งสติ

เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะมันเป็นเรื่องใหญ่
พฤติกรรมแบบนี้เป็นภัยสังคมต้องจับให้ได้
แล้วไม่ใช่แค่เหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุนะ ใช่ครับ
ช่วงที่จับไม่ได้ตามไม่เจอเนี่ย
ผ่านมาเนี่ยเกือบเดือนเนี่ยเขาต้องไปขายของตรงนั้นทุกวัน
รู้ไหมว่าตัวเขาไม่มีความสุขเลยตัวป้าครับ
คือกำลังผัดข้าวพอรถจอดก็สะดุ้งมองแล้วว่าคือใครมา
กลัวว่าจะมาแทงเขาข้างหลังแล้วป้าเนี่ยเขาพี่อุ๋ยต้องคุยกับเขานะ
ทุกครั้งที่คิดถึงเหตุการณ์นั้นนั่งร้องไห้นอนร้องไห้
แล้วก็จะพูดตัวเองว่าว่าที่เขาไม่ทำเพราะเราจนใช่ไหม
พวกเรามันจนคือป้ามาจากต่างจังหวัดนะครับมาทำประกอบอาชีพที่กรุงเทพ
แล้วก็คือกลัวไม่อยากมีปัญหากับใครอยู่แล้วกลัวว่าแบบ
เราเงินไม่มีจะไปสู้คดีเขา เราไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วผมไม่ได้ฟังแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องไม่มันทำไมกฎหมายไทยถึงเป็นอย่างนี้ไง
หลายพวกเราได้พูดเสมอว่าเฮ้ย ความยุติธรรมที่มันล่าช้า
มันคือความไม่ยุติธรรมในรูปแบบหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับพี่อุ๋ย
เรื่องนี้ผมได้นำเรียนท่านภูมิกับนะครับท่านพันตรวจเอกนเรนเครื่องสนุก
ท่านภูมิกับสนคันนายาไปแล้วนะครับท่านก็ทราบเรื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้
วันนี้ท่านก็สั่งการให้ทีมของสนคณะยาวเนี่ยทั้งสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ไปประสานตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
คุณป้า ทุกวันนี้เวลา ผัดข้าวทำกับข้าวให้ลูกค้าอยู่เนี่ย
ภาวะสะดุ้ง บางที เด็กๆที่รู้จักกันมันก็บางทีมันก็ล้อเลียน
ล้อเลียนเหรอฮะ ยังไงฮะ ใช่
มันเหมือนมันหยอกเราแหละแต่ว่าป้า ทำข้าวเสร็จยัง
โมโหหิวแล้วนะมันจะรอเรียนเหมือนที่แจ็คทำกับป้า อ๋อ

ทำให้ป้าใจหายอีกแล้วนี่

ก็ก็อาจจะล้อเลียนตามภาษา ใช่
แกล้งแห่ป้าเล่นเห็นป้าเจอเหตุการณ์นี้มา

มันดิ่งมันภาวะไปเลย
เพราะมีคนเคยมาสั่งข้าวแล้วหาว่าเราทำช้า แล้วมาไล่แทงเรา เกือบตาย ใช่ นั่นแหละ ใช่

เหนื่อยอยากจะหยุดแต่ก็หยุดไม่ได้
ก่อนหน้านี้คุณลุงคุณป้าทำงานที่ไหนหรืออยู่ที่ไหนยังไงฮะ

อยู่แถวนี้ไหมอยู่ ใช่อยู่แถวที่อยู่นั่นแหละที่ขายของ
ก็เลยเปลี่ยนมาขาย ดีกว่าทำไมถึงเลิกทำอะ

ทำจบแล้วไม่ได้ตังค์เต็มที่ทำจบแล้วเขาไม่จ่ายตังค์
ไปรับจ้างเขาทำก่อสร้าง ใช่
พอทำให้เขาเสร็จเขาไม่จ่ายตังค์ ใช่ ครับ
เปลี่ยนมาขายอาหารตามสั่งดีกว่า ใช่
ขายได้ปีกว่าเจอเหตุการณ์ไอ้แจ๊คอีก อืม
นี่ล่าสุดพอเป็นข่าวเห็นคุณเอกภพเหลืองประเสริฐมาช่วย ครับ
แล้วก็โพสต์เรื่องราวต่างต่าง ครับ
โทรมาเลยฮะ โทรมา
โทรมาเมื่อไหร่ครับคุณป้า โทรมาเมื่อวาน
ช่วงไหนฮะช่วง ช่วง ประมาณห้าโมงหกโมงนี่แหละ

ตอนที่นักข่าวไป
แล้วเขาเขาได้เบอร์เบอร์ป้ามายังไงอะ ไม่รู้ค่ะ
โทรมาว่ายังไง มันมีคลิปเสียงในนั่นอยู่
แต่แต่แต่เท่าที่ป้าจำได้คือเขาเขาโทรมาว่ายังไงคุณป้า โทรโทรมาว่า
ให้ป้าน่ะมันโทรมาขอโทษ พอโทรปุ๊บ
เขาบอกเลยว่าเขาเขาคือแจ็คหรือว่ายังไงใช่
ผมแจ๊คผมขอโทษนะป้าผมเมาผมไม่ได้ตั้งใจ
ป้าไปถอนแจ้งความให้ผมได้ไหม

พันสองพัน ป้าก็เลยบอกว่า ป้าไม่ถอน ป้าก็พูดแค่นี้แหละ อืม
พอพอเขาบอกว่าเขาคือแจ็คป้าจำได้เลยไหมว่า

กลัวไหมป้ากลัวไหมตอนที่เขาโทรมาหา
ก็กลัวนะ แต่ป้าก็คุยให้เขาเพราะนักข่าวก็อยู่ตรงนั้นด้วย
คนที่ตายไปแล้วมันก็ขุดมาด่า มันด่าหมดมันด่าเก่งจริงๆ
แล้วแจ็คเขาบอกอะไรนะเมียเขาเลิกเลยเหรอ
เมียเขาเลิกตั้งแต่วันนั้นเลย

ป้าเห็นไงป้ารู้พอเข้าไปโรงพักด้วยกันกับป้า
นึกว่าเขาโทรมาแล้วบอกว่าโอ้ผมพอเกิดเหตุเมียผมก็เลิกไปเลย
ช่วยถอนแจ้งความคดีอะไรให้ผมหน่อย
พอพอเขาบอกป้าช่วยถอนแจ้งความให้หน่อยได้ไหมป้าบอกไม่ได้

ป้าก็ไม่ได้คุยต่อป้าก็เลยเอาแค่นี้แหละ

ใช่ มัน
แล้วมันรู้สึกยังไงป้าแจ็คโทรมามันมันยิ่งกว่าเดิมหรือว่ามันรู้สึกว่า อะก็
ป้าก็พูดพูดเขานะว่าถ้าเป็นญาติของคุณคุณจะทำยังไง
โดนทำแบบเหมือนป้าน่ะป้าผมขอโทษผมผม

พูดคำนี้ มาตั้งสองรอบ

แล้วที่แรกมันน่าจะมาขอโทษ
เสียงที่นักข่าวอัดไว้

คือความจริงเมื่อกี้เราก็โทรศัพท์ไปหาเบอร์ของแจ็คที่เขาโทรมาหาคุณป้านะฮะ
เขาก็รับสายนั่นแหละแต่เขาบอกเขาไม่ขอพูด
เขาไม่ขอพูดอะไรแล้วนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะ

แต่ว่าหลักฐานในกล้องวงจรปิดมันก็เห็นอยู่นั่นแหละ

ก็ป้าเนี่ยเขาได้มีการไปลงบันทึกอะไรเอาไว้ใช่ไหมครับ

วันวันที่ป้าจะไปหา

พอเช้าพอเช้าป้าก็ไปหาคุณเอกพบ อ่าแล้วมัน
แล้วแจ็คเขาโทรมาหาแล้วจะให้ถอนแจ้งความอะไร
ในเมื่อยังไม่รู้เลยว่าแจ้งความตำรวจแจ้งให้หรือยัง
ก็ตำรวจเขาโทรมาหาลุงก่อนที่แจ็คจะโทรหาป้า
ตำรวจโทรมาหาลุงถามว่า ผู้ต้องอะไรนะ

อ้าว ก็แสดงว่าตำรวจก็ตามตัวผู้ต้องหาเจอแล้วสิ
คงน่าจะตามได้ตั้งแต่แรกแล้วมั้งครับ
งั้นจะไปเอาเบอร์โทรกันได้ยังไง
ถามลุง แจ็คเขาโทรหาป้าหรือยังเนี่ยอย่างนี้เลยเหรอ ครับ อ่าโทรโทรถาม

คือเท่าที่ฟังเนี่ยตำรวจคงอยากจะให้เจรจากลายเกลี่ยกันแล้วมั้ง
แต่คุณป้าเขาบอกไม่เอาเขาอยากให้ดำเนินคดี
พฤติกรรมแบบนี้มันพฤติกรรมต้องไก่เกลี่ยเหรอครับ

ถ้าวันนี้มันเกิดขึ้นกับบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ย

มันคือพฤติกรรมของภัยสังคม

คนไม่รู้จักกันไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน
ริงเนี่ยใช้อาวุธมีดเนี่ยแล้วไล่แทงเขาเนี่ย
จนเขาต้องวิ่งหนีอีกรอบหนึ่งคุณก็แทงเนี่ย
ต้องสอบว่ามันเข้าข้อหาพยายามฆ่าหรือไม่

พฤติกรรมเนี่ยมันพยายามฆ่าเขาหรือไม่ด้วยซ้ำ
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าแทงเข้าหรือแทงไม่เข้า
เอามีดไปไล่จ้วงแทงเขาเนี่ยมัน พฤติกรรมแบบนี้มันเอาไว้ไม่ได้หรอกครับ
คุณป้าสนองกับคุณลุงสมชายยืนยันว่าไม่ได้ต้องการเงิน
ไม่ได้ต้องการเจรจาไม่ได้ต้องการค่าเยียวยาชดใช้อะไรทั้งสิ้น
ต้องการให้ดำเนินคดี ดำเนินคดีอาญากับนายแจ็ค ใช่ค่ะ ครับ

เดี๋ยวจะถามความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจด้วย
ว่าตกลงแล้ววันนี้เป็นยังไงกันบ้างคุณเอกพบ
วันนี้ก็พาคุณลุงคุณป้าไปที่สอนอคณะยาว
ประสานท่านผู้กำกับไปแล้วนะครับท่านก็บอกว่า
เดี๋ยวท่านดำเนินการ เอ่อเอาตัวมาให้นะครับ
ว่าทางพนักงานสวนได้ติดต่อกับผู้ต้องหาแล้ว
พักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับ

เรื่องทางคดีเนี่ยผ่านมายี่สิบกว่าวัน
เกือบสามสิบวันแล้วเหตุการณ์หนึ่งมกราคม
วันนี้ยี่สิบหกมกราคมอะคุณเอกพบวันนี้ไปสอนอคันนายาวฮะ
เจ้าของพื้นที่เจ้าของท้องที่ตกลงตำรวจว่ายังไงบ้างครับ
ก็ผมประสานทางโทรศัพท์กับท่านภูมิกับสนคณะยาวนะครับ
ท่านก็มอบหมายให้ทางท่านรองภูมิกับสอบสวนเนี่ย
มารับเรื่องคุณป้าแล้วก็มาอธิบายทำความเข้าใจนะครับ
เบื้องต้นทราบว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยนายแจ็คเนี่ยนะครับ
นัดกันตำรวจว่าเดี๋ยวจะมามอบตัวในวันที่หนึ่งกุมภา

กุมภาพันธ์นายแจ๊คอ้างว่าขณะนี้เนี่ย
อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกที่จะมา มามอบตัว นะครับ

นี่คือข้อมูลเบื้องล่าสุดที่ได้รับมา

แล้วมาสอบปากคำแล้ว ยังไงก็ว่ากัน

เพราะว่ากฎหมายไทยเป็นระบบกล่าวหาอยู่แล้ว
คลิปก็มีป้าก็ให้การ

จริงก็ออกจริงออกหมายจับยังได้เลย
แต่ว่าการที่นัดให้มาวันที่หนึ่งเนี่ย
มันก็จะส่งผลเสียในบางประการอย่างเช่นยังไง
แทนที่ว่าถ้าเกิดว่าไปเอาตัวมาเลยเนี่ย
วันนี้เขาอาจจะมีสารเสพติดหรือไม่นะครับ
ต้องเอามาตรวจเพราะว่าป้ากับลุงมีข้อสงสัย
เพราะพฤติกรรมอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงของเขาวันนั้นเนี่ย
มันมีมากเกินกว่าคนเมาเหล้าจะเป็น
ก็เลยสงสัยว่าอาจจะมีเรื่องสารเสพติดด้วยไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้ต้องหาขอยืดไปจนถึงวันนู้นเนี่ย
เขาก็อาจจะถ้ามันมีสารพอถึงวันนั้นมันก็ไม่เจอแล้ว

แล้วก็มาตรวจในเรื่องของสารต่างว่ามีไหมนะครับ
คือถ้าเกิดแยกพฤติกรรมต่างของของในแจ็คเนี่ยนะ
เรื่องทำร้ายร่างกายพยายามจะทำร้ายร่างกายต่างนานาเนี่ย
อันนี้คลิปหลักฐานในกล้องวงจรปิดมันชัดเจน ครับ
มีพยานด้วย ใช่ไหมบุคคลต่างๆนะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีดที่ใช้ก่อเหตุ คุณป้าสนองบอกก็ส่งให้ตำรวจไปแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ส่งให้ตำรวจแล้วค่ะ
วันนั้นที่เกิดเหตุแล้วตำรวจบอกให้ไปเจอกันที่โรงพัก

ไม่รู้แต่นักข่าวว่าตำรวจว่าไม่มีมีด
เห็นตอนแถลงข่าวว่ามีดไม่มีผมก็งงว่ามีดไปไหนตอนเอาให้ให้ตอนให้ให้ไปแล้ว

แล้วแล้วเอาไปไหนเหรอมีด ก็ไม่มี
เดี๋ยวต้องถามตำรวจให้ชัดอีกทีนึง
แต่ว่าหรือต่อให้มีเนี่ยมันยังตรวจ ลายนิ้วมืออะไรยัง

ก็จริงในวันเกิดเหตุที่ได้รับวัตถุพยานมานะครับ

ที่ตำรวจจะต้องส่งไปตรวจลายนิ้วมือต่างด้วยนะครับ
เพื่อจะได้เอาเอาให้ชัดนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ยังไงผมก็ยืนยันครับพี่อุ๋ย
ยืนยันกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ

อย่าไปโลกสวยคุณอย่าไปมองว่าแอบป้าก็ไม่ได้เจ็บซะหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณคุณจะพูดอย่างนี้ไหม
มันเกิดขึ้นกับลูกเมียคุณจะพูดอย่างนี้ไหม ก็มัน
มันก็มีหลายเหตุการณ์ที่มันที่เราเคยเห็น
ผู้ชมก็คงเคยเห็นว่าพอพอเกิดเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
ตำรวจจะบอกว่าก็ยังไม่มีใครตาย

มันก็ยังจับไม่ได้ยังไม่มีใครตายยังไม่มีใครเจ็บอยู่

ก็เนี่ยป้าบอก ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย

คือถ้าลำพังพี่อุ๋ยอย่างนี้ครับครับ
ผมได้ถามหลายครั้งว่ารู้จักถ้ามันรู้จัก

หรือรู้จักกันมาก่อนมีเหตุทะเลาะกันมาก่อนแล้ว

แสดงความยิ่งใหญ่เอามีดไล่แทงเขาเนี่ย
คนแบบนี้เอาไว้เอาไว้ข้างนอกได้หรือครับ

เด็กใครไม่สำคัญพี่อุ๋ยวันนี้

แล้วพอคดีมันช้า ก็ทำให้เขาคิดไปได้

ถ้าเกิด กระชงกระเช้ามามากราบมาไหว้ขอโทษคุณป้า

ไหว้สวยรวยกระเช้าถ้าแจ็คมาอย่างนั้นเลย

ธรรมดามามันน่าจะมาสักห้าหกวันแรกก็น่าจะมาพูดไกลเกลี่ยกัน

คนถ้าจะสำนึกถ้ากลางคืนคุณเมา

เช้ามาเลยครับป้าผมขอโทษนะเมื่อคืนผมเมาจริง
เช้ามาเมียผมมาเล่าให้ฟังผมสำนึกผิด

การทิ้งเวลาเนี่ยคือการย่ามใจ
กูเก่งกูแน่กูไม่กลัว

บอกถ้าคนสำนึกผิดจริงเนี่ย
หลังเกิดเหตุห้าหกวันมาก็ยังก็ยังดี

เช้าวันรุ่งขึ้น ต้องเช้า โดยพฤติกรรมคนนะพี่อุ๋ยเข้าใจว่าคนทุกคนเวลามันเมามันอาจจะมี
โมเมนต์ความรู้สึกที่มันแบบ ฮึกเหิมได้แต่ว่าเช้ามาคุณต้องมาคนมันสำนึกผิดอะ

นี่คุณไม่มาอะไรเลยเหมือนกูไม่สนใจ

ตำรวจที่ทางคุณเอกพบสายใหม่ต้องรอดไปช่วย

ก็พอพอ
สบายใจ สบายใจเยอะครับ อืม
เงียบกิ๊บเลยครับ
อย่างน้อยก็ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเกือบเดือน
ผัดข้าวไประแวดระวังไป ค่ะ
คือต้องบอกพี่น้องประชาชนนะครับพี่อุ๋ย
ว่าเวลาท่านที่ดูไทยรัฐทีวีอยู่ในขณะนี้นะครับ

ติดต่อพนักงานสอบสวนแล้วท่านรู้สึกว่ามันช้านะครับ

ที่โรงพักเขาจะติดเบอร์ท่านภูมิกับโรงพักเอาไว้
กับรองผู้กำกับท่านขึ้นไปหาท่านได้เลย
ผมเชื่อว่าท่านผู้กำกับโรงพักก็ดี
ท่านรองภูมิกับที่คุมงานสอบสวนอยู่เนี่ย
ท่านจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายได้อยู่แล้วนะครับ
อย่าไปรอนานขนาดนั้นไม่ต้องมารอมาร้องสายใหม่ต้องรอดหรอกครับ
โรงพักยังมีผู้กำกับยังมีหัวหน้าสถานี
ยังมีรองภูมิกับที่เขากำกับดูแลควบคุมงานสอบสวนอยู่

คุณลุงคุณป้าครับผมเชื่อว่าแจ็คเนี่ยเขาฟังอยู่
เพราะเมื่อกี้ทีมงานของเราโทรไปเขาก็รับสายนั่นแหละ
แต่เขาบอกเขาไม่ไม่พร้อมพูดคุยอะไรเดี๋ยวก็ขอไปพบตำรวจทีเดียวเลยก็แล้วกัน
ถ้าเกิดสื่ออะไรถึงได้หรือว่าบอกไปได้แล้วแจ็คฟังอยู่เนี่ย

ไม่อยากพูด แล้ววันนั้นอยากไปเจอหน้าเขาไหมอยาก
อยากเจอหน้าอยากต้องต้องพร้อมจะเจรจากลายเกลี่ยหรือว่าหรือว่าพร้อมไปดูหน้าแล้วก็ไปคุยเพื่อแจ้งข้อหาอย่างนี้ไหมฮะ
คือก็อยากปล่อยให้ตำรวจเขาดำเนิน ตามขั้นตอนของเขา
คือถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายแจ๊คโดยที่ป้ากับลุงไม่อยากไปเผชิญหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ป้าเห็นเขาแล้วป้าก็ คือกลัวน่ะ อารมณ์ อารมณ์เขาร้ายมากอะวันนั้นน่ะร้ายจริง
คุณป้าเนี่ยเจอกับตัวเลยนะฮะหรือว่าคุณลุงที่เป็นสามีที่ก็มาเจอเหตุการณ์ช่วงสองเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้เนี่ยฝากคุณเอกภพช่วยตามความคืบหน้า ให้ต่อกันแล้วกันนะครับได้ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตช่วงท้ายรายการขอแจ้งกับท่านผู้ชมตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าจำได้นะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราเคยคุยกับคุณตาคุณยายจากนครศรีธรรมราชที่อำเภอทุ่งใหญ่
จำได้ไหมฮะคุณตาคุณยายร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือหน่อย
ไม่ใช่ขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือ คือมีที่มีบ้านอยู่นะครับ
ที่ส่วนหนึ่งยกให้ลูกสาว มีลูกพี่ลูกน้องมายืมโฉนดของลูกสาวเอาไปจำนองแล้วหลุดจำนองฮะ
แบงค์ก็ไปซื้อจากการขายทอดตลาดแล้วก็มาขอให้ออกจากพื้นที่ที่ดินที่อยู่เนี่ย
แล้วคุณตานี่ขาขาดพิการ แปดสิบกว่ากันแล้วคุณยายด้วยมีหลานต้องดูแลอีกคนนึงหลานก็มีอาการทางจิต
แล้วหลานเนี่ยก่อนหน้านี้ไปมีลูกสองคนเล็กคนนึงเนี่ยพิการทางสมองอยู่กันห้าชีวิต
ต้องย้ายออกจากที่ดินที่มีบ้านอยู่แต่ยังมีที่ของลูกชายเหลืออยู่นิดหน่อย
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมขอช่วยเหลือในการสร้างบ้านก็ยังดีนะฮะ
เราก็เปิดรับบริจาคเอาไว้ล่าสุดนะครับผู้ใหญ่ดำนะฮะผู้ใหญ่วีระชินวงศ์ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่า
บัญชีบริจาคที่วันนั้นคุยกันในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชม ช่วยเหลือคุณตาคุณยายมา
ณขณะนี้ยอดวันนี้ที่ยี่สิบห้ามกราคมคือเมื่อวานนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม บาท และ คุณยายและคุณตาฝากแจ้งทุกท่านว่าเพียงพอแล้วในการสร้างบ้านหลังใหม่
ที่เป็นบ้านที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอกฮะอยู่ในที่ดินเล็กๆแล้วที่เหลือจะเอาไว้ดูแลตัวเองดูแลหลาน ดูแลเหลนอีกสองคน แล้วก็ฝากขอบพระคุณทุกท่าน ไว้ด้วยนะฮะ
เราก็เลยแจ้งให้ทราบนะครับว่าคุณตาคุณยายแจ้งมาว่าอย่างนี้แล้วผู้ใหญ่บ้านจะช่วยดูแลบัญชีให้ด้วย ส่วนลูกพี่ลูกน้องของลูกสาวที่ยืมโฉนดไปคุณกาลเกต วันนี้ก็เหมือนกับแจ้งข่าวมาเห็นบอก อยากให้เปิดต่อได้ไหมเผื่อที่จะได้มีเงินให้คุณตาคุณยายดูแลอะไรตัวเองต่อคุณกาลเกตไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ เรื่องบ้านเรื่องอะไรผู้ใหญ่บ้านจะช่วยดูแลให้แล้วผู้สื่อข่าวเราที่นครศรีธรรมราชจะเข้าไปช่วยดู
คุณตาคุณยายด้วยคุณตาคุณยายบอกว่าพอแล้วนะฮะเพียงพอแล้ว อะวันนี้ขอบคุณจริงๆฮะ ทั้งคุณลุงคุณป้าแล้วก็คุณเอกภพนะครับ ขอให้มีความทางความคืบหน้าทางคดีนะครับ แล้วก็ต้องดูแลเรื่องจิตใจคุณลุงคุณป้าด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับ
หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับติดตามข่าวเย็นไทยรัฐทีวีต่อเลยครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง